เป็นเรื่องราวชีวิตของน้องโต

น้องโตมีชีวิตความเป็นอยู่แบบนี้ค่ะ

นี่บ้านนี่คือสิ่งที่น้องเรียกว่าบ้านนะคะ
เป็นเพลิงเป็นมุ้งเป็นช่องอะค่ะ

แล้วคือเอาเศษวัสดุเศษผ้ามากั้นเป็นช่อง

คุณกันจอมพลังลงพื้นที่ริมถนนสายแสงชูโตสายนอกช่วงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด
เขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นในอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี

เขาบอกว่าคนที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
พ่อเนี่ยชื่อโอนะคะนายคำรณอายุสี่สิบสองปี
แล้วก็มีนางสาวนันทพัฒน์หรือว่า จอยวัยยี่สิบสี่ปี

แล้วก็น้องหนึ่งวัยสองขวบนะคะ
ซึ่งน้องมิ้วเนี่ยลูกคนกลางเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นหลานของนายโอที่เกิดจากลูกติด
ทีนี้เบื้องต้นจากการลงพื้นที่ค่ะคุณกันบอกว่าโอ้โหคือสงสารเด็กมาก
คือไม่มีบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องอาศัยอยู่ริมถนนนะคะ
คุณกันจอมพลังก็เลยมีการประสานนะคะ
นายอนุชาหอยสังในอำเภอธามกา

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกาญจนบุรี
รวมถึงตัวแทนจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเข้าร่วมตรวจสอบ

นายโอบอกว่าพื้นเพเดิมเนี่ยเขาเป็นชาวบ้านโปงจังหวัดราชบุรี
ย้ายมาอยู่อำเภอธามกาแล้วเขาโดนไล่ที่
เขากับครอบครัวก็เลยต้องย้ายออกมาอยู่ข้างนอก
ตอนแรกก็อยู่บ้านดีแหละเป็นบ้านพักริมน้ำของกรมเจ้าท่า
แต่พอโดนไล่ที่ก็ย้ายไปอยู่ในวัด
แล้วก็โยกย้ายไปเรื่อยจนมาอยู่ตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ริมถนนธรรมดานะคะพี่อุ๋ย ครับ

อยู่กับกองขยะอย่างนี้เหรอ ใช่
คือเขาบอกว่าก็พยายามเคลียร์พื้นที่
เพราะมันถือเป็นพื้นที่สาธารณะนี่

ก็เลยพยายามเคลียร์พื้นที่เท่าที่จะทำได้
แล้วก็สร้างเพลิงอาศัยอยู่กับเมียและลูกและหลาน

เพราะว่าจุดที่อาศัยอยู่มันอยู่ติดถนน

มันก็เกรงจะเกิดอุบัติเหตุรถพุ่งรถชนได้นะคะ
คือความจริงทุกพื้นที่มันจะมีมี

มันปลอดภัยไม่ปลอดภัยหรือว่าอยู่ได้ไม่ได้อย่างไร

ซึ่งเมื่อกี้พ่อพูดทิ้งท้ายว่าผมคิดว่าผมไหวครับ
คือพ่ออาจจะไหว ไหวคืออยู่ตรงนี้อย่างเงี้เหรอไหว
เออแต่ลูกไหวไหมก่อน

คนโตอายุสิบเอ็ดลูกหลาน
คนกลางอายุสามขวบคนเล็กสองขวบเขาไหวไหมก่อน
คือคุณกันจอมพลังบอกว่าโอ้โหผมเห็นแล้วผมหดหูใจมากจริงนะ
ผมบอกว่าเออตั้งใจจะเดินหน้าช่วยเหลือครอบครัวนี้เลย
ขอบคุณทุกหน่วยงานด้วยที่ประสานไปปุ๊บก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ที่อยากจะขอมากที่สุดสงสัยคงต้องขอพ่อกับแม่เด็กอะ ยังไงครับ
ช่วยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เพราะเจ้าหน้าที่เคยบอกว่าไม่ใช่ไม่เคยมาดูครอบครัวนี้
เคยมาช่วยแล้วแต่พ่อแม่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
สำหรับสถานที่ที่มาดูในบ้านน้องเนี่ย
บอกว่าเกินจินตนาการมากเกินกว่าที่คิดไปเยอะมากนะครับ
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยยังขุดหลุมฝังอยู่เลย

แล้วก็หลังคาเนี่ยมันไม่เรียกหลังคา
เรียกเป็นเหมือนเอาเอาผ้ามาขึงไว้เท่านั้นเอง

เปียกนะชีวิตความเป็นอยู่รันทดจริงๆผมบอกเลย
คือจะซักผ้าก็ซักในคลองที่ น้ำเน่า
จานก็ล้างอยู่ในนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันวนอยู่ในนั้นนะครับซึ่ง
ซึ่งมันเป็นภาพที่ น่าสงสาร
ตอนนี้ในอำเภอธามกาแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม

แต่พ่อแม่เด็กไม่ให้ความร่วมมือ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปกำกับดูแล

ถ้าประเมินแล้วว่าพ่อแม่ดูแลเด็กไม่ได้
ก็จะต้องมีการนำเด็กไปดูแลต่อนะคะ
เมื่อกี้นี้อย่างที่เห็นที่ตอนอุ้มน้องแล้วเห็นเท้าน้องป่ะคะ
คือมันเป็นแผลแบบถลอกผู้พองเลยนะ
เพราะคือเดินอยู่กับพื้นแดดก็ร้อนถนนถนนไม่รู้ไปเหยียบอะไรด้วยหรือเปล่า
คือมันอาจจะมีคำถามว่าทำไมเขาอยู่ที่นี่เขาไปอยู่ที่ไหนเขาไม่มีที่อยู่
คือมันก็จะมีหน่วยงานต่างที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะจัดสรรหรือว่าดูแลให้อยู่ได้ตามสภาพนะ
อาจจะต้องดูเรื่องของเด็กเป็นสำคัญด้วยนะครับ

เอาแต่ใจผู้ใหญ่ตามใจอย่างเดียวว่าไม่ได้ว่าจะต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น
คือถึงบอกว่าผู้ใหญ่อาจจะไหวไงเพราะว่ามันก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะ
แต่เด็กตัวเท่านี้คือเขาไหวไหมคุณต้องถามเด็กก่อนนะคะ